ไปดูอีกหนึ่งวิธีการทำเมนูเปิบพิษดารจากต่อหัวเสือ
ที่นครพนมคุณเขาทานกันจริงนะเจ้าตัวอ่อนต่อหัวเสือเนี่ย
แต่เมนูที่ว่าคืออะไรไปดูกันหน่อยดีกว่า ครับ
คุณดูโอ้โหต่อหน้าฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวต่อหน้าฉัน
เธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรมาเป็นเพลงอีกแล้ว
ต่อจริงพาคุณผู้ชมมาดูการทำเมนูจากตัวต่อ
บายเชฟสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
นายอำเภอโชว์ฝีมือเองเลยคุณไม่ใช่มาแต่ตัวอ่อนนะ
ตัวใหญ่ก็มีโอ้เมนูแรกที่ท่านในอำเภอทำก็คือ
แกงอ่อมต่ออ่อม อะไรอ่อมแกงอ่อมไง
มัวแต่คิดอยู่เหรอคิดอะไรไม่ออกก็อ่อมไว้ก่อน
วัตถุดิบหลักก็คือตัวอ่อนของต่อนี่แหละค่ะ
เครื่องปรุงก็คือใช้วัตถุดิบที่เป็นแกงอ่อมทั่วไปเลยคุณ
ก็เปลี่ยนจากหมูไก่ไงเป็นตัวอ่อนต่อแทน
นะคะก็จะมีพวกแบบสมุนไพรต่างสดร้อนแล้วมันแบบคล่องคอ
มันเป็นสมุนไพรดีอะ นะคะแล้วก็มีพวกลาบก้อยนะคะก้อยต่ออะไรอย่างนี้
เครื่องปรุงก็คือวัตถุดิบทำลาบก้อยทั่วไปเหมือนกัน
แต่วัตถุดิบหลักก็คือตัวต่อด้วยนะเอาตัวต่อด้วยนะ
แล้วก็ตัวอ่อนด้วยผสมกัน ปกติเห็นเขาทานเฉพาะตัวอ่อนมัน
ใช่อันนี้จะมีตัวต่อด้วยนะซึ่งเชฟสมศักดิ์เนี่ยทำได้แบบโหคุณดู
ข้าวคั่วไปใส่โอ๊ยน่ากินมาก

อำเภอค่ะ ในอำเภอ เอ้าเชฟระดับ ระดับในอำเภอ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเนี่ยโอ้โหบอกเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นเมนูชูกำลังจ้า ชูกำลังอย่างดี
ส่วนการเอาต่อมาเนี่ยเอามาจากไหนยังไง
ก็อย่างที่บอกค่ะเขามีวิธีการนะคะในการที่จะนำรังต่อมานะ
สำหรับชาวบ้านในอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
ชาวบ้านที่นี่ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมีอาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือขาย
เอาเลี้ยงเลยนะ เลี้ยงขายเลยนะคะก็เลี้ยงตามไร่ตามนาแบบนี้เลยคุณ
เป็นที่ต้องการของตลาดมากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาซื้อขายเนี่ยแพงนะ
ราคาซื้อขายรังละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทคุณ
ส่วนลูกต่อหัวเสือเนี่ยนะจะตกอยู่กิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท
ขยันหน่อยขยันเลี้ยงมีความชำนาญคุณขายได้สร้างรายได้ปีนึงอะ
สี่หมื่นถึงห้าหมื่นบาท แล้วเก็บผลผลิตออกมาได้เนี่ย โอ้โหเยอะนะ
สองถึงสาม รอบเก็บตัวอ่อนได้ แต่ต้องมีความรู้ ใช่ไหมล่ะ
มีความชำนาญในการจับไม่อย่างนั้นคุณอาจเสีย ชีวิต ต่อมา เสียชีวิตในเวลา
เอากันไกลเอากันไกลมา อยากจะตัดไอ้หูเนี่ยนะมัน กันไกลมาทำอะไร
มันเหมือนมันบอกอะไรให้เราพูดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะไอ้หูเนี่ย
มันเป็นคนพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็พูดตามเขา
เสียชีวิตในเวลาต่อมามาดูตอนต่อไปก่อน
เพราะว่าเขามีการจัดงานเทศกาลกินต่อหัวเสือ
ที่สนามที่ว่าการอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมด้วย
ปีนี้นะคะเขาจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
ซึ่งยังไม่ถึงนะขอเชิญชวนแล้วกันนะคะพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม
ชิมเมนูเด็ดจากต่อหัวเสือกันได้หนึ่งปีมีงานเพียงแค่ครั้งเดียว
โอ้โหเป็นเรื่องของวิถีการกินอาหารที่เป็นพื้นถิ่นนะคะไป